คราวเกี่ยวกับเรื่องคนเมาคลุ้มคลั่งอลวาด
ไม่น่าเชื่อว่ามีทุกวันจริง

คือเจ้าหน้าที่ก็ต้องไประงับเหตุไปควบคุมตัวนะคะเดี๋ยวไปดูเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นค่ะ
เขาเสยเอาปะเนี่ย ปั๊มก็ใจใช่ปะ เผารถ
โอ้โหนี่ตำรวจกี่นายแล้วเนี่ยไม้งามกี่ไม้แล้วเนี่ย

ก็ต้องกดให้นอนลงกับพื้นแล้วก็ล็อกตัวเอาไว้ใส่กุญแจมือเลยนะคะ
คือก่อนหน้านี้นายสมชายอารวาสคลุ้มคลั่งเดินถือมีดพระ
ยาวเมตรหนึ่งวิ่งไล่ฟันชาวบ้าน

ทีนี้จุดไฟเผารถจักรยานยนต์ของชาวบ้านตามภาพเมื่อสักครู่
แล้วก็วิ่งเข้าไปหลบในบ้านอีกหลังนึง

ใช่น่ากลัวไหมล่ะเสื้อก็ไม่ใส่เดินถือมีดอย่างนี้ค่ะ

ไปจุดไฟเผารถจักรยานยนต์ที่ให้ดูคลิปภาพไปเมื่อสักครู่
แล้วทีนี้ก็วิ่งไปหลบอยู่ในบ้านหลังนึง
ขังตัวเองอยู่ในนั้นแล้วก็บอกว่าถ้าใครเข้ามาจะเผาบ้าน

เกลี้ยกล่อมแล้วนะแต่เขาก็ไม่ยอมนะคะไม่ยอมสงบลงเลย
นายสมชายคนนี้ยังถือมีดพุ่งออกมา ชาวบ้านก็มาดูกัน ครับ
จนสุดท้ายตำรวจก็ต้องตัดสินใจเนี่ยเอาไม้งามระงับเหตุ
ของกลางก็คือมีดพระมีดสปาต้ามีดดายาหนังสติ๊ก
มีหลายอย่างมากพี่อุ๋ยอยู่ในบ้านหลังนี้แล้วก็ไปตรวจปัสสาวะสีม่วงค่ะ

กูเพิ่งกัดบ้านกูอื้อออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออ
นางวาสนาบอกว่านายสมชายจริงแล้วเป็นคนนอกพื้นที่มาอยู่ที่นี่ได้สัก สามสี่ ปีมีอาชีพเก็บขยะ
คลุ้มคลั่งมาช่วงต้นปีนี้เองนะทะเลาะกับเมียก็เสียงดังตบตีกันบ่อย
คิดว่าเมียไปมีแฟนใหม่สองวันก่อนเมียหนีไปอ่า
เมียถูกทำร้ายเมียก็เลยหนีไป
เนี่ยก็เอาไม้เอา ค้อน อะไรทุบ บ้านตัวเองจน พัง เสียหายไป หมดเหมือนคนสติไม่ดีเลยอะแม่ก็ บ่เคยเห็นแม่เพิ่ง มาเห็นนี่ล่ะ เพราะว่าพักหลังมานี่แหละ
เคยบอกแฟนของนายสมชายว่าพาไปรักษาเถอะ

ตำรวจจับตัวไปชาวบ้านก็โล่งนะ
เพราะว่าตอนกลางคืนผู้ก่อเหตุคนนี้ไปทุบบ้านชาวบ้าน
เอาหนังสติ๊กไปไล่ยิงเพื่อนบ้าน

เพิ่งมาเห็นปีนี้ล่ะ บ่อยมากเลย
อาทิตย์หนึ่งสองอาทิตย์เจอตลอด
บางเทื่อเมียย่างมาซื้อของนี่ก็หน้าฟก

มาผัวเพิ่นบ้าเป็นบ้าประสาทเราก็วางสิ
แม่ก็แนะนำให้ไปพาแกไปโรงพยาบาล
วันนั้นเขาเผาอะไรไม่รู้แม่ก็ถามว่าเผาอะไรเขา
เขาเหมือนมีเป็นโรคเป็นทางจิต
ชาวบ้านให้ข้อมูลกับเราเพิ่มเติมนะฮะว่าทำไม
ชาวบ้านถึงเอือมระอาเมียถึงหนีนะฮะ
ก็คือสมชายเนี่ยไม่ทำงานนะครับ
นี่ฮะ คุณสงครามก็บอกแล้ววันสมชายนะตอนที่เมียอยู่ด้วย

หาเงินไปซื้อยาบ้ามาให้เขาเสพทุกวัน
ถ้าไปซื้อยาบ้ามาให้เสพไม่ได้

ก็จะเมายาบ้าอารวาสทำร้ายชาวบ้าน
เนี่ยวนอยู่อย่างนี้ทั้งวันทั้งคืน
ใครเดินผ่านบ้านสมชายไม่ได้เลย
สมชายนี่เอามีดไล่ฟัน
เด็กเดินผ่านนี่เอาหนังสติ๊กไล่ยิง
บางทีเนี่ยเอาถังแก๊สเนี่ย
โยนใส่บ้านคนอื่นจะเผาบ้านเขา

ลูกเป็นหลานผมยังให้หนังสติ๊กยิงใส่กับมัน
นี่มีดนี่เห็นไหมโอ้โห
คือมีดเมื่อสักครู่นี้นี่ฮะคุณสงครามบอกว่า
เขาเคยเข้าไปห้ามแล้วไปแย่งมีดนายสมชายนะฮะ

สุดท้ายเขาเจ็บตัวฮะเขาต้องวิ่งหนีเอาตัวรอด

นี่เห็นไหมพยายามแล้วไม่รู้จะทำยังไง
คือทุกวันนี้เนี่ยทั้งเบื่อทั้งทน
ไม่รู้จะทำยังไงแล้วอะต้องหนีตายกันทุกวันอะชาวบ้านบอกอะ
ส่วนเจ้าของรถจักรยานยนต์นี่น่าเห็นใจมาก ใช่ คือภาพจากที่ชาวบ้านถ่ายไว้ได้ฮะจักรยานยนต์เนี่ย เออโดนเผาเฉยเลยอะ
เนี้ย นี่โอ้ย รถของคุณประยุทธ์เขา เออ เขาบอกว่าเขาขี่จักรยานยนต์มาเนี่ยคันนี้เนี่ยเพื่อจะมาซื้อ โอ้ยทั้งคัน อืม
ค้าตรงเนี้ย เห็นนายสมชายกำลังอารวาสเอามีดไล่ฟันคนอยู่เขาก็ต้องทิ้งรถจักรยานยนต์วิ่งหนีเอาตัวรอดเข้ามาตรงนี้ก่อน ถูกต้องก็สมชายเนี่ยวิ่งเอามีดไล่ฟันไปทั่ว ก็เพื่อความปลอดภัยของตัวเองอะเนาะ ต้องหลบก่อน
เขาก็จอดจักรยานยนต์นี่ผมจอดจักรยานยนต์ตรงนี้

ราดรถผมจุดไฟเผา

รถกูไม่ไปเอาไปเก็บ

มีปัญหามีเรื่องอย่างกันมีเรื่องอย่างกัน

เมียมันบอกว่าเมียผมที่ไปแย่งที่มัน
แต่ว่าเมียผมขายเนี่ยเมียมันขายผักครับ

เมียเขาจะเข้าข้างผัวเขาครับ
ก็เมื่อเช้าผมไม่โดดเข้าบ้านของผมก็ตาย

ตำรวจแจ้งข้อหานะครับเรื่องเสพยาเสพติดนะครับ
เรื่องต่อสู้ขัดขวางเจ้าพนักงาน
เรื่องวางเพลิงเผาทรัพย์และทำร้ายร่างกายผู้อื่น
โดนไปสี่ข้อหา
แต่ชาวบ้านบอกว่าไม่รู้จะออกมาวันไหน
กลัวว่าออกมาแล้วก็จะมาก่อเรื่องอีก